กับเรื่องราวนะคะคือจริงแล้วเมื่อวานนี้นะคะ

โอ้โหตอนนี้หลายคนถามกันซะละเกินว่าคือใคร

กับข่าวนี้เชอรี่กินจริงด้วยนะคะ
เนี่ยส้มเนี่ยค่ะ เฮียนนะเฮียนนะ

พระเอกน้ำส้มสายชู

ต้นรักไฮโซหนุ่มโปรไฟโล

บ้านเราก็มีอยู่ยี่ห้อเดียวใช่ไหม

ว่าบ้านเขาทำธุรกิจน้ำส้มอะไรอย่างนี้

ฟังเรื่องราวแล้วคิดตามนะคุณผู้ชมค่ะ

ดีนะออฟฟิศเราอะตึกไม่สูงเท่าไหร่
นีโน่ที่มารอเนี่ยค่ะอยากชวนพ่อมาช่วยใบ้จังเลยนะคะ

ล่าสุดนะคะชาวโซเชียลก็ไปเห็นว่าทั้งคู่เนี่ย
ขยันโพสต์รูปและเช็คอินในสถานที่เดียวกันลับๆอยู่บ่อย
ไฮโซท่านหนึ่งนั่นเองนะคะ
ซึ่งรูปภัณฑ์สันธารนะคะของพระเอกท่านนี้นะคะ
ก็สูงโปร่งปากแดง
ขาวไหม ว้าว ขาวมาก อืม
หล่อยังไงนะ เชอรี่ทำไมตกใจกันนะ
ฉันกำลังตกใจในแบบคุณสมบัติลักษณะพิเศษของเขารู้เลยว่า
พูดมานิดหน่อยคือมันเป็นคนหล่อมาก
ส่วนไฮโซหนุ่มค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นขวัญอะไรนะ เป็นขวัญใจนะคะของโห ยังไงคี ยังไง
คือจริงสาวคนไหนเห็นก็ไม่คือตอนแรกคือเรายังไม่ทราบเนาะ
คุณผู้ชมอันนี้ต้องออกตัวก่อนนะคะเรื่องรสนิยมทางพงทางเพศอะไรอย่างนี้คือ
เราไม่ได้ว่านะซ้ายรักซ้ายในสมัยนี้มันก็เปิดกว้างกันแล้ว
คือไม่ได้บูลลี่แต่ว่าคือเราไม่ได้รู้มาก่อนนะคะ
คือเป็นไฮโซโปรไฟล์เลิศเนี่ยค่ะแล้วก็มีสะพ้ายมโนเนี่ยรอต่อคิวเข้าเข้าบ้านแบบเพียบเลย
ขนาดนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเขาก็แบบว่าเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะว่าพี่ชายเขาเพิ่งแต่งงานไป
อืม เหมือนจะแคบลงมาอีกนิดแล้ว แต่ก็ยังคิดไม่ออก แต่งงาน
แต่งงานไปกับนางเอกนางร้ายหรือยังไง
คือถ้าบอกไปนะคะมังคุดมันจะกิ้งแล้วค่ะไม่ใช่

เมานะคะคุณผู้ชมค่ะมันก็เป็นเรื่องราวที่แบบหลายคนก็แบบอยากรู้นะคะหลายคนก็ถามมาค่ะ

มีคนตอบถูกเยอะมาก คุณผู้ชมแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลอันนี้ฉันหงายการ์ดละ
เขาตอบว่าอะไรบ้างมีอักษรย่อไหม

ยี่ห้อดังในประเทศไทยที่คุ้นตากันนะ

สรนี่ย่อมาจากองค์การผลิตอาหารสำเร็จรูปนะ
นี่เป็นไง สาระ สาระ เมา ซึ่ง

นั่นไง ว่ามันใช่น้องอสรจริงหรือเปล่า
ให้เสียประวัตินักข่าวบันเทิงสามสิบปีนะพี่แจ๊ค
ไม่ถึง สามสิบ ปีนานไปนะคะ
ก็คือมีคนไปตามดูนะคะ
ว่าแบบว่าพระเอกท่านนี้นะคะ

ใส่รูปใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน

ซึ่งนะคะเราก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเจอตัวเดี๋ยวจะถามให้นะคะ
พระเอกคนนั้นนะคะอันนี้ที่เขาลือมา

ย

ก็ลองไปหาดูเพิ่มเติมในโซเชียล

ออนอสรละครออนแอร์อยู่